แนวทางการทวงคืนผืนป่าการพิทักษ์ทรัพยากรป่าไม้นะครับ
หนึ่งในเครื่องมือสำคัญก็คือการบังคับใช้กฎหมายที่มีความเข้มงวด
และปัจจุบันนี้ก็มีกฎหมายหลายฉบับครับ
ในการที่จะมุ่งดูแลรักษาผืนป่าของประเทศไทย
แต่คุณผู้ชมครับมีกฎหมายบางฉบับบางข้อ
ที่บางครั้งแล้วนี่อาจจะกลายเป็นจุดโหวช่องว่าง
ทำให้เกิดการบุกรุกเสียเอง
ติดตามข้อหย่อนยานของกฎหมายในบางฉบับนี้ได้จากรายงานครับ
มาตรการดูแลปกป้องและฟื้นฟูผืนป่าของภาครัฐยังคงมีมาอย่างต่อเนื่อง
ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สิบหก กันยายน สองพัน
ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้เห็น
ชอบหลักการแผนการจัดการทรัพยากรที่ดินและป่าไม้ระดับพื้นที่
เพื่อบริหารจัดการทรัพยากรที่ดินและป่าไม้อย่างมีระบบ
โดยเน้นอนุรักษ์ควบคู่ไปกับการพัฒนาที่ยั่งยืน
ฟื้นฟูทรัพยากรป่าไม้ที่เสื่อมสภาพ
แต่ต้องอยู่บนหลักการลดปัญหาความขัดแย้ง
การใช้ทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่
มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้ให้ความเห็นชอบ
มาตรการและแนวทางแก้ไขปัญหาที่ดินพื้นที่ป่าไม้
และให้ดำเนินการต่อไป
ซึ่งมาตรการและแนวทางแก้ไขปัญหาที่ดินบนพื้นที่ป่าไม้
ได้กำหนดไว้สองแนวทางคือ
การจัดการทรัพยากรที่ดินและป่าไม้ในสามประเภทคือ
สงวนแห่งชาติป่าอนุรักษ์ตามกฎหมาย
ป่าอนุรักษ์ตามมติคณะรัฐมนตรี
และพื้นที่อื่นที่สงวนหรืออนุรักษ์ไว้เพื่อกิจการป่าไม้
และแนวทางป้องกันพื้นที่ป่าและอื่น
เช่นอุทยานแห่งชาติเขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าเขตห้ามล่าสัตว์ป่า
และอนุรักษ์ตามมติคณะรัฐมนตรี
ให้สำรวจการถือครองพื้นที่ป่าไม้ว่าใครเป็นผู้ใช้ผู้ครอบครอง
และขึ้นทะเบียนบุคคลผู้ครอบครอง
รวมถึงการสำรวจลักษณะสภาพพื้นที่และชี้ตำแหน่งที่ตั้ง
พร้อมตรวจพิสูจน์และรับรองสิทธิ์การอยู่อาศัยและทำกิน
ซึ่งหากตรวจแล้วพบว่าเป็นพื้นที่ที่อยู่มาก่อน
การประกาศเป็นพื้นที่ป่าไม้และไม่คุกคามต่อระบบนิเวศ
ก็จะทำการออกหนังสืออนุญาตสทกให้เพื่อการอยู่อาศัยและทำกินต่อไป
แต่หากอยู่มาก่อนการประกาศเป็นพื้นที่ป่าไม้
แต่เป็นพื้นที่ล่อแหลมคุกคามต่อระบบนิเวศ
จะต้องกำหนดแผนความช่วยเหลือหรือย้ายไปในพื้นที่ที่เหมาะสม
และหากตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นการอยู่อาศัยภายหลังการประกาศเป็นพื้นที่ป่าไม้
จะต้องพิจารณาดำเนินการจัดทำแผนการเคลื่อนย้ายต่อไป
ถ้ายังไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ทันที
จะต้องทำการจัดระเบียบที่อยู่อาศัยทำกินให้เพียงพอกับการดำรงชีพ
ขณะที่มติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคม สองพัน
ได้รับทราบแนวทางการจัดการป่าต้นน้ำที่เป็นเขาหัวโล้น
พร้อมสั่งการให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น
โดยควบคุมดูแลพื้นที่ดูแลคนพัฒนาด้านการเกษตร
เน้นเพิ่มพื้นที่สีเขียวบนพื้นที่ป่าต้นน้ำเสื่อมสภาพที่สูงชันอย่างยั่งยืน
โดยนำร่องที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดน่าน
แต่ที่ดูเหมือนจะเป็นปัญหาจนทำให้เกิดการบุกรุกป่าหนักขึ้น
นั่นคือมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพัน
ที่แม้จะมีเจตนาดีให้กรมป่าไม้สำรวจพื้นที่ที่มีการครอบครองให้ชัดเจน
และขึ้นทะเบียนผู้ครอบครองเพื่อนำมาใช้เป็นข้อมูลในการจัดการเพื่อการอนุรักษ์และพัฒนาอย่างยั่งยืน
แต่ภาคปฏิบัติกลายเป็นการเปิดโอกาสให้คนที่ไม่ได้อยู่อาศัยมาก่อนการประกาศพื้นที่อนุรักษ์
สามารถอ้างสิทธิ์ครอบครองพื้นที่ป่าอนุรักษ์อย่างชอบทำ
เพียงนำไม้พืชผลไปลักลอบปลูกก็นำมาอ้างสิทธิ์ได้ว่าทำกินมาก่อนการจัดตั้งอุทยาน
ซึ่งถือเป็นช่องโหวทำให้ป่าอนุรักษ์หลายแห่งถูกทำลายและถูกอ้างสิทธิ์ปลอมจากผู้มีอิทธิพลในท้องถิ่น
จึงเป็นสาเหตุของการเข้าไปบุกรุกทำลายผืนป่าโดยไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย ศิริวรรณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน